อันนี้ไปไล่ฟันกันแทงกันสาหัสเลยครับ

คืองานนี้เขาเป็นงานประจำปีของเมืองปากน้ำเขา
ชาวบ้านก็รอคอยแต่สุดท้ายวัยรุ่นก็ตีกันเหมือนเดิมครับ
นี่ฮะคนโดนฟันเข้าที่กลางหลังเป็นเยาวชนอายุสิบห้าปีเท่านั้น
ก็ไปเที่ยวนะฮะเขาเรียกว่างานเจดีกันหรือว่างานนามัศกาลองค์พระสมุทรเจดีครับ
แต่ไปเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนเหมือนกันอายุสักสิบสี่สิบห้าปี สองสามคน
อยู่เอามีดไล่ฟันนะฮะห้าทุ่มที่ผ่านมา
คนเจ็บบอกว่าผมก็มาเที่ยวงานกับเพื่อนสี่คน
มาถึงพื้นที่ลานคอนเสิร์ตตรงสารากลางไปเจอกลุ่มวัยรุ่น
คือสุดท้ายคำเหม็นกันแหละครับเพิ่งมาเจอกัน
แล้วก็ท้าทายกันไปท้าทายกันมาแน่จริงตัวตัวไหมล่ะนอกงานเลยไปอะไรแบบนี้
แล้วก็กำลังจะเดินกลับไงอีกฝ่ายหนึ่งแบบอารมณ์ค้างอยู่ไง
ไปรออยู่ครับฟันเลยทีนี้ท้าทายใช่ไหมฟันเลย
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ไปคุมตัวผู้ก่อเหตุได้สองคน
พร้อมกับมีดสปาต้าหนึ่งเล่มไปเที่ยวงานแต่เอามีดไปด้วย
วัยรุ่นสองคนนี้เยาวชนอ้างว่าเอ้าก็ฝั่งนั้นน่ะ

เที่ยวงานเจดีเป็นงานแบบขายของงานคล้ายงานวัดอะค่ะเออ

สำหรับงานนามัศกาลองค์พระสมุทรเจดีเขาจัดขึ้น สามถึงสิบสี่ พฤศจิกายน
เมื่อวานคืนแรกก็ตีกันแล้วหลังจากนี้คงต้องเพิ่มกำลังตำรวจหลายจุดหน่อย
เพราะไม่รู้จะมีการมาล้างแค้นและก่อเหตุแบบนี้อีกหรือไม่นะครับ